หึงหวงนำมาซึ่งเหตุรุนแรงทำร้ายร่างกายฆ่ากันตายหลายเหตุการณ์มากนะคะ
ถูกต้องประกอบกับมีการดื่มสุราเข้าไปด้วย
อดีตกำนันคนหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะอายุหกสิบแล้วนะ
มีแฟนอายุสี่สิบเอ็ดซึ่งเป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะ
ด้วยความที่แหมเป็นเจ้าของร้านก็ต้องมีการไปคุยกับลูกค้าเป็นผู้ชงผู้ชายกันไป

พออดีตกำนันคนนี้เข้าไปเห็นเขาก็หึงครับ

ทำร้ายเขาเอามีดแทงเขาเขาวิ่งหนีออกไปนอกร้านยังไม่พอ
ขับรถตามไปเหยียบซ้ำจนตายอีกครับ
นะฮะนี่ก็เป็นเหตุที่เกิดจากความหึงหวงเกิดขึ้นนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ

ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายปากท่อสมุทรสงคราม
อยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
หลังตำรวจรับแจ้งว่ามีเหตุคนถูกฆ่าตายแล้วก็คนร้ายก็ยังคงอยู่ที่เกิดเหตุนะครับ
ก็เลยรีบนำกำลังเข้าไปตรวจสอบ
สภาพนี้ก็พุ่งไปชนกับรถจักรยานยนต์เสียหายไปสามคัน
แล้วก็ไปเฉียวชนรถคันอื่นอีกหลายคันทีเดียว
แล้วก็จอดอัดติดอยู่กับหน้าร้านคาราโอเกะซึ่งเป็นของผู้ตาย
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะแล้วก็เป็นแฟนของคนที่ก่อเหตุนี่แหละครับ
สภาพศพนะฮะร่องรอยถูกแทงด้วยของมีคมหลายแผลเลย
คนก่อเหตุก็คือนายมรวีโชคจิชานนท์อายุหกสิบปี อดีตกำนันครับฉายาคือกำนันเปียชาวบ้านเรียกกำนันเปียนะครับ
เป็นอดีตกำนันของตำบลจอมประทัด นะฮะที่อำเภอวังเพลงจังหวัดราชบุรีก็พอไปเจอเนี่ยโอ้โหเมาหนักมาก
ไม่มีสติเลยครับพูดจาไม่รู้เรื่องคือเมาหนักมากเลยครับก็เลยนำตัวไปนั่งสงบสติอารมณ์ซะก่อน
แล้วก็ไปสอบปากคำต่อไปที่สพปากท่อนะฮะเราจะจำลองเหตุการณ์ให้ดูให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายขึ้นจากคำให้การของพยาน
ในที่เกิดเหตุว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็คือผู้ก่อเหตุคือนายระวีเนี่ยเป็นแฟนกับผู้ตายก็คือเป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะนะครับ
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยก็เปิดร้านแล้วก็จะมีห้องคาราโอเกะให้บริการกับลูกค้าด้วย ก่อนเกิดเหตุเนี่ย นะฮะผู้ตายเนี่ยก็ไปนั่งคุยกับเด็กในร้านแล้วก็มีลูกค้าเป็นผู้ชายคนนึงเนี่ยขับรถเก๋งเข้ามานะฮะแล้วก็ไปนั่งที่ร้านแน่นอนเจ้าของร้านก็ต้องไปคุยไป take care นะไปจะสั่งอะไรเพิ่มไหมก็คุยกันไปนะครับพอฝ่ายผอืมู้ชายอดีตกำนันมาถึงที่ร้านเมามาด้วยครับหึงหวงเห็นแฟนตัวเองไปนั่งคุยกับผู้ชายคนอื่นก็เลยปรีเข้าไป
ทำร้ายร่างกายก่อน จากนั้นเนี่ยออกจากร้านมาไปหยิบมีดที่พกมาในรถ วิ่งเข้าไปกระหน่ำแทงแฟนสาวจนบาดเจ็บสาหัส แฟนสาวพอเจ็บนะฮะก็วิ่งหนีออกไปนอกร้าน เนี่ยครับนะฮะแล้วก็ด้วยความเจ็บปวดก็ล้มฟุบลงกับพื้นที่ท้ายรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งที่จอดอยู่หน้าร้าน ฝ่ายอดีตกำนันยังไม่ยอมละความพยายาม แทงแล้วก็ไม่ยอมหยุดนะฮะยังโมโหยังเมาอยู่ก็เลยขึ้นไปที่
รถแล้วก็ถอยหลังเนี่ยไปชนกับรถเก่งที่จอดอยู่แล้วก็ เร่งเครื่องไปพุ่งชนแฟนสาวที่นอนอยู่กับพื้นเนี่ยเหยียบซ้ำอย่างแรงครับ
ชนแฟนสาวเสร็จไปชนรถเก๋งไปชนรถจักรยานยนต์แล้วแฟนตัวเองก็ถูกทับอยู่ใต้ท้องรถเบนซ์จนเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ